อีกคนนึงคุณกำลังเจอมรสุมหนักทีเดียวนะคะ

เมื่อวานนี้นักข่าวไปรอสัมภาษณ์เยอะเลยคุณ

คนนี้อ้างเลยว่ากำลังจะเปิดตัวกับพี่ชาคริสนะว่าคบกัน
แต่ด้านโดนพี่คิดเทซะอย่างนั้นค่ะคุณค่ะ
มาตกอยู่คนนี้ชาคริสแย้มนามค่ะ
งานนี้นะคะนักข่าวก็เลยไปรอเกอร์เลย
เพราะว่าชาคริสนั้นไม่ได้มาร่วมงานด้วยตามที่มีรายชื่อในหมายเชิญค่ะ
โดยฝ่ายประชาสัมพันธ์งานชี้แจงว่า
คุณแม่ของหนุ่มคริสนั้นไม่สบาย
ทำให้เจ้าตัวต้องแคนเซิลงานกระทันหันนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะช่วงบ่ายอดีตภรรยาอย่างวุ้นเส้นวิริธิภา

แล้วก็ถูกถามถึงประเด็นข่าวของอดีตสามี
ซึ่งเธอค่ะบอกว่าไม่อยากจะออกความคิดเห็นแทนใครมาก
แต่เชื่อว่าฝ่ายชายจะผ่านกระแสดราม่านี้ไปได้
ส่วนเธอก็ได้แต่ให้กำลังใจค่ะ

เขาขาดไม่ได้อยู่แล้วค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างนี้
เขาก็น่าจะแข็งแรงพอที่จะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นก็ได้

วุ้นก็เลยคิดว่าแบบอาจจะแบบ ให้เวลาเขาดีกว่า
ก็ไม่รู้ว่าต้องมานั่งตอบเรื่องของเขาอีกหรือเปล่า
แต่ว่าก็ยังไงมีอะไรก็ถาม
ก็รู้แค่นี้จริงๆก็โอเค
ก็เป็นกำลังใจให้ละกัน